เราก็จะต่อกันเลยแล้วกันค่ะเพราะเมื่อวานนี้จริงจริงก็
เราก็มีการพูดถึงตู้ห่าวเอาไว้แล้วว่าไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้ว
แต่จะเป็นหนึ่งในห้ากลุ่มจีนกลุ่มจีนสีเทาหรือยังไง
ยังมีการปะทะคารมหลายต่อหลายครั้งกับคุณสันทนะด้วย
ก็เกิดการสั่นสะเทือนวงการกันไปทั่วเลยนะคะ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของตู้ห่าวมีอิทธิพลอย่างไรแบบไหนบ้าง

ซึ่งมีลูกชายของนายชูวิทย์เป็นเจ้าของ
ครั้งนี้เสมือนเป็นการส่งเทียบเชิญท้ารบ
โดยนายสันทนะพยายามหาหลักฐานป้ายสีโรงแรมแห่งนี้
ว่าปล่อยให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เข้ามามั่วสุมเสพยาเสพติด
พร้อมกับนำคลิปและภาพที่ถ่ายได้
ส่งให้กับตำรวจสนทองหล่อเป็นผู้ตรวจสอบ

นายชูวิทย์เดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้ บัญชาการ ตำรวจแห่ง ชาติ เซ็นชื่ออะไร ทุกอย่าง
ในฐานะมือปราบกลุ่มทุนจีนสีเทาที่สน.ทองหล่อ
ซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่กำลังสนทนากันอยู่
จู่นายสันทนะก็เดินทางมาพร้อมกับประกาศ
ศักดาว่าตนอยู่ที่นี่ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้นายชูวิทย์ไม่พอใจตะโกนท้าทายนายสันทนะแบบไม่ไว้หน้ารองผบตรสุดท้ายการเผชิญหน้าปะทะคารมก็เกิดขึ้น

ก่อนที่นายชูวิทย์จะประกาศพร้อมบวก
และตัดขาดความสัมพันธ์กับนายสันทนะ
วันนี้น่าจะเป็นโอกาสได้คุยกัน

ไม่ต้องเคลียร์แล้วครับตอนนี้ไม่ต้องเคลียร์แล้ว

อะกันมึงมึงแน่นะเหรอตอนนี้มึงแน่ใช่ไหมมึงเป็นนายมาเอากูไหม ไอ้ อะโถ่เอ้ยยิ้มเออเฮ้ย ไอ้มึง

เรื่องเดินหน้าเข้าสู่รัฐสภา

ทั้งยังพาดพิงไปยังร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า

ทำเอาวงการการเมืองสั่นสะเทือน

ไม่ใช่จะถามมัน จะถามมันว่ามันไปเดือดร้อนอะไรกับไอ้ทุนจีน ไม่ไม่ไม่จะถามมันดี
ดี ไอ้สัน ไอ้ มึงเก่งจริงไม่ใช่เหรอ มาเจอกูตัวตัวดีกว่า มาคุยกัน อ่าอ่าอ่าอ่า เอ้ย มึงจะพูดอะไร พูดให้กูได้ยินเหรอ
แม้นายชูวิทย์จะบอกว่าการเปิดโปงกลุ่มทุนจีนสีเทา

แต่เป็นการตั้งคำถามไปยังผู้มีอำนาจในบ้านเมือง
เพราะเรื่องที่เปิดเผยเป็นเพียงเสี้ยวเดียวของเรื่องราว
ที่ถูกซุกไว้ใต้พรม
จากวิวาทะที่ดุเดือดครั้งนี้
ซึ่งแน่นอนว่าหากข้อเท็จจริงปรากฏ
จะต้องมีฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้และถูกดำเนินคดี
แต่ที่สำคัญก้าวแรกของการแฉในทางกฎหมาย
ปะทะครั้งนี้ของเจ้าพ่ออ่างและอดีตตำรวจสันติบาล
นำไปสู่ปฏิบัติการยึดทรัพย์หลายพันล้านบาท

เป็นการกระทำความผิดที่ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทย